อีกข่าวนึงค่ะที่ตามกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
กรณีที่ในเต้ยหลอนยาแล้วก็ก่อเหตุคือฆ่าคนถึงสองเหตุ
เหตุหนึ่งเนี่ยกรณีไปแทงเด็กปั๊มเพราะว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าน้ำมันสี่สิบบาท
กับอีกกรณีหนึ่งคือเอาปืนไปยิงเพื่อนบ้านที่นอนอยู่ในเปรยวนจนเพื่อนบ้านเสียชีวิต
คนติดตามข่าวนี้บอกว่าโอ้โหคนก่อเหตุเนี่ยโหดเหลือเกิน ใช่

แล้วเขาก็หลอนยาเมายาขนาดโดนจับกลุ่มตัวได้นะ
ตำรวจพยายามสอบปากคำเขายังพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงตีสองของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
ที่ปั๊มเอสโซที่ปฐุมธานี
กล้องวงจรปิดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยจับภาพได้
นี่คือในเต้ยสารวุฒิขันเสรีอายุยี่สิบสี่ปี
เติมน้ำมันสี่สิบบาทไม่มีตังค์จ่าย
แล้วเด็กปั๊มตอนนั้นที่เข้าเวรอยู่
คือในก๊อฟชื่อสารวุฒิเหมือนกันนะคะ
สารวุฒินาควิชัยเป็นพนักงานปั๊ม
แล้วทีนี้พอในเต้ยไม่มีตังค์ที่จะจ่ายค่าน้ำมันเนี่ย

อ้าวกลายเป็นว่าในเต้ยเอามีดไปแทงเด็กปั๊ม

แล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนตีสองของวันที่ยี่สิบสองนะ
พอเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปยิงนางสาวมะลิวัลแสงจันทร์อายุสี่สิบปี
ที่นอนเล่นอยู่ในเปรยวนเนี่ยนะคะจนเสียชีวิต

เต้ยเขาอ้างแบบนี้ว่าที่ไปยิงเพื่อนบ้าน
เป็นเพราะว่าเพื่อนบ้านมาข่มขืนลูกของในเต้ย

ว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า

แล้วก็ครอบครัวเขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่ในพื้นที่เอง

เต้ยไม่ได้มีลูกสาว
แล้วไม่มีครอบครัวด้วย
เอ้าจะมาข่มขืนได้ยังไงถูกไหม
เป็นการพูดจาที่ไม่รู้เรื่องของนายเต้ย

ซึ่งก่อเหตุฆ่าสองศพในช่วงระหว่างกลางคืนมาถึงเช้า

ทีนี้ต้องนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ตำรวจสพสามโคกได้นำตัวของนายเต้ยผู้ต้องหานะครับ
เพราะว่าตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานทั้งหมด
ร้อยเรียงเรื่องราวได้ทั้งหมดว่านายเต้ยก่อเหตุทั้งสองเหตุ

นำไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่จุดแรกก่อน
ที่เขาฆ่าเด็กปั๊มนะครับ
เขาแทงเด็กปั๊มไปเป็นสิบแผล

ตลอดการทำแผนนายเต้ยแทบไม่ตอบคำถามใดกับนักข่าว
้มหน้าก้มตาแล้วก็แค่บอกวิธีการลงมือก่อเหตุ

หลังทำแผนเสร็จณจุดนี้นะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามนายเต้ย

แล้วก็ถามว่าแม่ของคนตายมาอยู่ใกล้แล้ว
อยากจะพูดขอโทษอะไรกับแม่ของคนตาย
และกับครอบครัวของเขาบ้าง นายเต้ยเนี่ยก็ตอบทีมข่าวของเราสั้นๆบอกว่าผมขอโทษ และหลังจากนั้น
ถูกนำตัวขึ้นรถตู้ตำรวจต่อไป

ใช่ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชม
มันมีจังหวะที่แบบวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าอะไรพี่ชายของฝั่งเด็กปั๊มเนี่ยนะคะ

จะถามในเต้ยแหละว่าฆ่าน้องเขาทำไม
แต่กลายเป็นว่านี่ดูสิถูกพวก
เป็นเพื่อนของนายเต้ยนะสิบกว่าคนเนี่ยเข้ามามากระชากแขน
ถีบพี่ชายของเด็กปั๊มผู้ตายอะครับเนี่ยแล้วก็มีญาติของผู้ตายไม่พอใจตะโกนด่า
อยากให้ดูเหตุการณ์ความวุ่นวายช่วงนี้หน่อยค่ะ
ขอเข้ามาเขาหน่อยไหม ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ตำรวจปล่อยให้เตะก่อนนะตำรวจห้ามได้ไหม

เมื่อกี้เมื่อกี้เขา

น้องชายคนตายอะพวกมันพาออกมาหมดเลย

ถามจริงเอาไว้ทำไม เออ คือ ไม่ยอมเหมือนกันแหละ คุณ ป้าคือรู้สึกว่า

น้องชายมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เสื้อดำน่ะเข้าไปมันผลักออกมา พวกมันอะพวกมันอะผลักออกมา เออมันหาว่าจะเข้าไปอะทำร้ายพวกมันทางนั้นนะนะรอบนอกนะนักข่าวไม่รู้นะน่ะเด็กๆนะพวกมันหมดเลย มันมากันกันไว้น่ะ

คือเป็นน้องชายของเด็กปั๊มผู้เสียชีวิตนะคะ

ผู้ต้องหาทำไมทำกับพี่ชายเขาได้ขนาดนี้

ขนาดพี่ชายไม่เก็บเงินแล้วนะสี่สิบบาทนะฮะ
แล้วก็ตัวผู้ต้องหาก็ขับรถไปแล้วรอบนึง

กลับมาแทงพี่ชายของเขาเป็นสิบสิบแผล

นี่ความสะเทือนใจคือพี่ชายเก็บหอมรอมริฟทำงานนะ
เก็บเงินกำลังบอกกับน้องชายว่า
เนี่ยพี่เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวกำลังจะซื้อบ้านให้กับแม่
นี่ดูสิแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนนะคะ
ดูสิแล้วคลิปคลิปนี้นะแทงเข้าไปกี่แผลกี่แผลแล้วนะฮะ
หลังจากทำแผนตำรวจก็ต้องนำตัวผู้ต้องหาสอบสวน
แล้วก็จะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดปฐุมธานีในวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนบรรยากาศงานศพของเด็กปั๊มน้ำมันที่เสียชีวิต
ก็คือนายก๊อฟทางญาติก็ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
ไว้ที่วัดบางเตยกลางบรรยากาศแน่นอนฮะเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เพราะว่าถือว่าผู้ตายเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ
น้าชายของผู้ตายก็คือนายพงศกรปรีเลขา
บอกว่าญาติทุกคนยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่าหลานชายจะมาเสียชีวิตในลักษณะเช่นนี้
มันโหดร้ายเกินไปนะครับ
ทั้งที่หลานชายเป็นคนชอบทำบุญ
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนสายบุญคนหนึ่งเลยแหละ

จะผ่านวันเกิดของหลานชายมาเอง
เกิดวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
เขาเพิ่งไปทำบุญวันเกิดผ่านมาเจ็ดวันเท่านั้นเอง
หลานก็ต้องมาเสียชีวิตมาจากไปแล้ว
เพราะฝีมือของคนร้ายที่เสพยาเสพติดนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งโอ้โหคนร้ายพอไม่มีสติ
แทงหลานของเขาเป็นสิบแผล
เขาบอกสงสารหลานมากไม่รู้ว่าหลานจะเจ็บแค่ไหนนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องของคดีก็ต้องขอบคุณตำรวจ
ที่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้ได้
ฉะนั้นก็อาจจะไปก่อเหตุมากกว่านี้
คือน้าชายบอกว่าโอ้โหพอทราบข่าวจากตำรวจนะ
ว่าตัวคนร้ายมาก่อเหตุแทงหลานชายของเขาที่ปั๊มน้ำมันแล้ว
และยังไปก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านอีกที่เป็นผู้หญิงอีก
เขาบอกโอ้โหน่ากลัวมาก
คนร้ายใจโหดเยี่ยมมากนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะถามว่าครอบครัวอโหสิกรรมให้คนร้ายไหม
ครอบครัวบอกว่าก็ขออโหสิกรรมให้แล้วกัน
มันจะได้ไม่ติดใจอะไรกันไปนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวิญญาณของผู้ตายเขาจะได้สงบด้วย นะครับ ใช่
การที่คนร้ายมาก่อเหตุทำร้ายหลานชายจนเสียชีวิตนั้น

ใครก่อเหตุแบบไหนก็ต้องได้รับการชดใช้แบบนั้น
แต่อยากไปถึงผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ
ขอให้เข้ามาแสดงความรับผิดชอบกับครอบครัวหน่อย
เพราะว่าตอนนี้แม่ของผู้ตายก็อายุมากแล้ว
และอีกอย่างเนี่ยเรื่องของการจัดงานศพมันก็ต้องใช้เงินใช้ทองนะครับ
ก็อยากให้ทางครอบครัวของผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเหตุที่เราตามกันมาต่อเนื่องเลยนะคะ